รู้เท่าทุกคนเลยค่ะรู้เท่าทุกคน
แล้วก็ไม่เคยไม่เคยถามพี่เขาได้ว่าไม่เคยถาม
ไม่เคยก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของพี่เขาเพียงแต่
ว่าเราก็คือนึกออกนะแมท
คือแมทเป็นเป็นสาวห้าวสาวแสบอยู่แล้ว

คือแมนรู้สึกว่าถ้าเกิดพี่เขาแบบ

ถ้าเกิดพี่เขาจะหน้าด้านพอที่จะเข้ามาไหม

ของแมทอย่างนี้ แล้วอะไรเงี้ย แมทรู้สึกว่าแมทไม่ได้ทำผิดเท่านั้นเอง เออ เออ

มีจุดมุ่งหมายไม่เท่ากัน
ทุกคนอาจจะอยากเป็นผู้บริหาร

แต่เป้าหมายของแมทคือ

หมายถึงว่าแมทมาไกลเกินฝัน

แล้วแมทก็แบบเป็นที่รู้จักพอแล้ว
แล้วแมทก็รู้สึกว่าคนไม่ได้ชอบแมทที่แบบ
แมทหน้าหวานหรือหน้าสวยอะ
ไม่ได้เป็นคนที่แบบทุกคนเห็นแล้วแบบเอ็นดู

รู้สึกแบบชอบแมทอะไรเงี้ยแล้วแมทก็พยายามพิสูจน์ตัวเอง

อ่าต่อเลยครับ ทีนี้เรื่องของพี่แพท
มันไม่ใช่ว่ามีใครเป็นมือที่สาม
มันไม่มีใครเกี่ยวเลยมันอยู่ที่แมทกับเขาสองคนจริงๆ
แล้วแมทเดินมาถึงขนาดนี้แล้ว มันไม่สามารถที่จะกลับไปได้แล้วค่ะ